คุณผู้ชมครับพาไปที่จังหวัดพิศนุโลกบ้างดีกว่า
แถวบ้านผม โอ้โหที่อำเภอบางกระทุ่มบอกเลยว่า มีอะไรคะ
ชาวบ้านแถวนั้นคงนอนกันไม่หลับล่ะครับงานนี้มันมีบางสิ่งบางอย่าง
หลุดเล็ดลอดออกมา โอ้โหตามจับกันให้วุ่นแล้วสิครับ
ให้ดูนะไม่ใช่ให้ดูหมาตรงนั้นนะ
ไอ้สุนัขมันมองน่ะให้ดูไอ้วงกลมแดง มองไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะเห็น มันไม่เห็นอะไร

ไปตามหมอปลามาเลยครับกระสือแน่นอน

มันไม่แน่ใจนะคุณ นั่น ไม่ใช่ แต่กระสือทำไมลอยต่ำ
นี่ครับพาไปที่วัดโคกสลุด
ที่นั่นฮะเจ้าอาวาสแจ้งมาเลยฮะว่า
เจ้าทองดำหายไป
เจ้าทองดำคือสุนัขเหรอ
คืออะไรคะ สุนัขในวัดเหรอคะ สุนัขหาย
ถึงก็ต้องแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยเลยเหรอ
เอาสุนัขแสนรักไงแมวแมวก็ไม่ใช่

ฮะ จราเข้

จราเข้ที่เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้เขาเลี้ยงเอาไว้มันหลุดออกมาฮะ

ถามว่าไอ้เข้ตัวประมาณไหน

หลุดออกมาช่วงกลางดึกของช่วงคืนวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา

คาดว่ามันจะหนีลงไปในแม่น้ำน่าน
เพราะดูจากกล้องวงจรปิดมันคืบคานออกมา
แล้วสุนัขแถวนั้นเขาก็เห่าหอนเป็น เสียงเดียวกันเลย

อันนี้สุนัขบ้านคุณร้อง อีกตัวหนึ่งเลยบอกว่า เค เค เค เค เค เค เค เค เค เค เค
จะไปพิศนุโลกจริงเลยเนี่ย จริง

จับคุณชนะนี่แหละค่ะ

แล้วพอมันร้องปุ๊บยังไงทีนี้จับได้หรือเปล่าตกลง เจ็บคอครับ น้ำ

เจ้าวาดก็คือพระครูพิพัฒน์อาจารย์คุณ
เจ้าอาวาสท่านบอกว่าเมื่อประมาณหกปีที่แล้วนะ
ชาวบ้านที่เลี้ยงจราเข้เอาไว้ในฟาร์ม
ในพื้นที่ใกล้เคียงกับทางวัด
เอาจราเข้มาถวายจริงนะเอามาให้สองตัว
ก็คือเจ้าทองดำเป็นตัวผู้แล้วก็เจ้าทองดีเป็นตัวเมีย
ตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณสักสามปีมาถวายให้ที่วัด
พระท่านก็รับเลี้ยงเอาไว้ทำกรงให้อย่างดี
อยู่ใกล้กับกุฏิของเจ้าอาวาสเลยนะ

ต่อมาเจ้าทองดีคือไอ้ตัวเมียเสียชีวิตตายไป
ก็เลยทำให้เจ้าทองดำนั้นเป่าเปียวหัวใจอยู่ตัวเดียว
คือตอนแรกเนี่ยไอ้เจ้าทองดำเนี่ยมันก็เลี้ยงง่ายไม่เชื่องไม่ดุร้ายนะ
สามารถเกาคางรูปหัวรูปหางได้

จราเข้หรือว่าแมวหรือหมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเชื่องจริง
แต่ต่อมาหลังเด็กชอบมาสนไง
ว่างหินใส่บ้างเศษไม้เข้าไปในกรงบ้าง

ทองดิวไม่ชอบทองดีโมโหทองดีก็เลยเปลี่ยนไป

มันก็เลยหลุดออกจากกรงอย่างไม่น่าเชื่อ
นั่งเรือกันไปเพื่อไปตามหามันไปหาร่องรอยมัน
แล้วนอกจากนี้ก็ยังประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับว่า

โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครพบร่องรอยจราเข้ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เขาทันที
เขาจะได้ส่งทีมลงไปจับมัน

เพราะยังไงซะถึงแม้มันจะเป็นจราเข้เลี้ยง
ที่เจ้าอาวาสบอกว่ามันเชื่องไม่ดุร้าย
แต่พอมันลงกลับเข้าไปในแม่น้ำไปอยู่ในป่าแล้ว

สัญชาติยานมันก็เป็นนักล่านะ
เปรียบกับเข้เป็นแค่ขอนไม้เลยนะคุณ

แต่ว่าเวลามันไปเจอเหยื่อเนี่ยมันคงไม่ใช่ขอนไม้อะค่ะ
เวลามันอยู่ในน้ำมันเหมือนขอนไม้

อันตรายเหมือนกันนะใครพบเห็นแจ้งเหตุได้เลยนะคะ

จระเข้เป็นแค่ขอนไม้เลย ก็ไม่เคยเหรอได้ยินเพลงเปรียบจระเข้เป็นแค่ขอนไม้